ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กินข้าวแล้วยัง

กับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี
คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เหตุงานสาย

เอาไว้มือใดว่างว่าง

กินข้าวนำกั
พี่นุ้
เกิดอะไรขึ้น ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก

เป็นเบาได้มากเลย

ไหนพี่นุ้ย

รายวันค่ะแล้วก็ไม่ต้องเครียดเรื่องลูกค่ะบางทีเงินไม่พอ
ไม่พอค่าใช้จ่ายของเขาที่เขาจะต้องใช้ค่ะ ตั้งใจจะให้แม่ค่ะ
เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะแต่ว่าตั้งใจมากค่ะถ้าได้จะให้แม่ก่อน
ขอให้ความคิดดีขอให้สิ่งที่พี่นุ้ยตั้งใจในสิ่งที่ดีวันนี้
ส่งผลให้คำเฉลยในรอบนี้ค่ะที่มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ร้องได้ครบและถูกทุกคำนะคะพี่หนุ้ย มาฟังคำเฉลยกัน ครับ
อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ มาดูกันนะครับมาถึงเพลงนี้แล้วนะครับ
เพลงที่สี่เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณนุ้ยนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

สู้ชีวิต

ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะ

ก็ทำได้จริงนะครับร้องไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียวจากเพลงของคุณตายอรไทยกินข้าวหรือยัง
พี่นุ้ยรู้สึกยังไงกับเงินก้อนนี้บ้างคะ?
ดีใจมากตอนมาตอนแรกคุยตอนที่คุยกับแฟนไว้เนี่ย
นุ้ยนุ้ยร้องไปเลย
ตื่นเต้นยังไงอะไรยังไงจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ขอให้เพลงแรกได้

ครอบครัวอยู่นี่หมดแล้วแต่ว่า คุณแม่ค่ะที่ไม่ได้เจอกันเลยค่ะหกปี
นุ้ยอยากบอกอะไรกับคุณแม่บ้างคุณแม่ก็เป็นแฟนรายการของเราด้วย
ใช่ค่ะ แม่ หนูได้หกหมื่นแล้วนะ
แม่เป็นกำลังใจให้หนูด้วยหนูจะเอาให้เยอะกว่านี้อีกหนูจะใช้หนี้ให้ได้
หนูจะช่วยครอบครัวเราให้ได้แม่
แม่ เดี๋ยวหนูจะปิดร้านนะหนูจะไปหาแม่

เวลาทุกข์ใจในบางเรื่องเห็นบอกคนที่ปลอบใจได้เก่งที่สุดเลยคือเบ้น

ก็เบ้นเอ้ยแม่ทำไงดีวะอะไรอย่างนี้

เขาตอบคุณแม่ว่าไง?
เขาก็บอกแม่วันหนึ่งมันต้องดีขึ้นมั้งอะไรอย่างนี้
เขาก็เหมือนกับเด็กอะนะเขาก็จะมุ่งเรียนเยอะ

อย่างแม่ทุกร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เขาอาจจะเข้ามาสักหน่อยนึง

เพราะว่าเขายังต้องแบ่งหัว
เขาคิดเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณนุ้ยประทับใจอะไรในตัวของน้องเขามากที่สุด

อุ้ยแม่หนูเดินแป๊บเดียวหนูเดินชินแล้ว

ไม่ทราบ กิโลค่ะ แต่ว่าเดิน ไม่รู้กิโล

เดินเร็วจะได้ประมาณหกกิโล มนุษย์เนี่ยนะเดินสี่สิบห้านาทีก็ต้องมี สี่ห้า กิโล
มีเพราะบนรูวิ่งเวลาเดินสี่สิบห้านี่คือ เยอะมากนะ
แล้วคุณนุ้ยมันรู้ได้ไงว่าเขามันไกลฮะ
ก็มีวันที่ว่าประชุมผู้ปกครองอะค่ะ นั่งตุ๊กไป ไปจะไปให้ทันเงี้ย
เบ้นโรงเรียนมันไกลมากนะมึงเดินมาได้ไงอะไรอย่างนี้
ขนาดเรานั่งตุ๊กไปยังรู้เลยว่ามันไกลมาก
ความรู้สึกว่ามันไกลแม่หนูมีทางลัด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้เราสบายใจอะไร
เวลาเดินไประหว่างทางคิดอะไรอยู่ทำไมเราถึงเดินลูก
หนูอยากประหยัดตังค์ช่วยแม่ค่ะเพราะว่าต้องจ่ายค่างานด้วย
เดินก็เป็นวิธีเดียวที่เราจะทำได้ประหยัดตังค์
ไปกลับก็สามสิบสงสารคุณแม่เรื่องอะไรบ้างคะเบน ก็เรื่อง
ก็คิดว่าถ้ามีค่างานก็อยากช่วยแม่
สมัยก่อนเขาเป็นคนที่ช่วยเยอะมากนะครับ
สมัยตอนที่ผมอยู่ปทุมที่ยังไม่ย้ายมาเนี่ยครับ
เขาเป็นคนที่เสียงดีคนหนึ่งพ่อเขาแกะแม่เขามา

พวกแขกใจดีที่บริจาคให้คนละยี่สิบ

ที่จากติดหนี้รายวันเราก็ช่วยแบ่งเบาไปได้มาก
สิ่งที่ทำอยู่ถูกต้องแล้วค่ะทุกคน

นุ้ยเองก็เช่นกันนะคะ
เพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะพี่นุ้ย

อินโทรเพลงที่ห้านะครับ

เพลงที่๕นะครับ

อินโทรเพลงนี้ค่ะมีมูลค่า

แต่ไม่ค่อยได้ร้องเล่นบ่อยเท่าไหร่

คิดว่าจะมีจุดที่เราจะพลาดท่าเสียทีได้

ไม่ได้เน้นจุดไหนอะค่ะแต่ว่าเหมือนกับ

จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ยังเหลืออีกสองแผ่นป้ายนะครับ
คุณนุ้ย จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ค่ะ เอาละครับตัด

ไปไม่ต้องจดจำ แต่ก็อยากจะลืมได้ลง ใจยังคงร้องครวญเช้าค่ำนั่งร้องไห้ลบคำ